ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้จะบอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์แบบนี้หนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นหนึ่งในล้านหนึ่งในเท่าไหร่คุณคนปกติเวลารถหายแล้วได้คืนไหม น้อย มาก โอ้โหน้อย ยากมาก
โอกาสยากมากอะ ยากมากค่ะผู้เสียหายค่ะรถกระบะโดนขโมยไปจากบ้านพักนะคะ
เขาไปแจ้งความกับตำรวจอีกทางหนึ่งก็คือเอาเรื่องราวไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
ชาวเน็ตช่วยแจ้งเบาะแสจนกลายเป็นว่าตามไปจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วก็เป็นคลิปนี้ค่ะ
กำลังจะขับรถกระบะคนนี้หลบหนีออกจากหมู่บ้านพอดี
หลังถูกจับได้คนร้ายยกมือพนมเลยค่ะ
พูดขอโทษแล้วก็บอกว่าสำนึกผิดแล้ว
ไม่ทันแล้วนะมาสำนึกอะไรตอนนี้นะคะ
คิดก่อนก่อนที่จะทำนะคะ
เขาบอกว่าสำนึกผิดแล้วอย่าเอาเรื่องเขาเลย

แต่ทางผู้เสียหายก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่าคุณตำรวจมานำตัว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะผู้เสียหายให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
พอตื่นเช้าขึ้นมาปรากฏว่าอ้าวรถหายไปไหนอะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนี่เห็นไหมประโยชน์ของการติดกล้องนะ
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูพบว่าในช่วงตีสี่
มีคนร้ายเข้ามาขโมยรถกระบะออกไป
เพราะฉะนั้นเธอตัดสินใจเลยไปแจ้งความไว้ก่อน
พร้อมกับอีกแรงหนึ่งก็คือเอาคลิปนี้เนี่ย
คลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็รถกระบะของเธอเนี่ยนะคะ
เพื่อขอให้ชาวเน็ตช่วยหาออกแรงช่วยแจ้งเบาะแสด้วยค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเคราะห์ดีโชคดีมากโชคดีมาก

พลเมืองดีโทรศัพท์มาแจ้งเบาะแสว่าเห็นรถกระบะของเธอ
อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้กับหมู่บ้านของผู้เสียหาย
เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเดินทางไปดู
พบว่าคนร้ายกำลังขับรถกระบะของเธอ
หนีพอดีหนีพอดีนะคะ
แล้วสุดท้ายกลายเป็นคลิปนี้ตามจับมาได้นะคะ
ขอบคุณพลังโซเชียลด้วยนะคะที่ทำให้เธอเนี่ย
สามารถไปตามรถของเธอแล้วก็ได้กลับคืนมาค่ะ
บอกว่าขอบคุณชาวเน็ตที่ช่วยแจ้งเบาะแสนะคะ